แต่ว่าภายใต้สถานการณ์แบบนี้เราก็ยังได้เห็นน้ำใจของพี่น้องคนในวงการบันเทิง
ทำมาหมดหลากหลายแล้วทั้งบริจาคสิ่งของรวมไปถึงอาหงอาหารนะคะ
สิ่งหนึ่งที่เห็นแล้วอดชื่นชมไม่ได้ก็คือบรรดาคุณพ่อคุณแม่
ที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกในการช่วยเหลือสังคม
เริ่มกันที่บ้านแรกนะคะบ้านของพ่อเปิ้ลกับแม่จูนโอ้โหสี่อ
เขาได้เรียนรู้กับสถานการณ์นี้มาตลอดเลยคุณผู้ชม
อย่างที่ทราบกันดีว่าช่วงนี้พี่เปิ้ลกับภรรยาเขาทำอาหารไว้แจกพี่น้องประชาชนตามชุม
ได้รับผลกระทบจากโควิดทำต่อเนื่องแบบนี้มาเกือบเดือนแล้ว
ทั้งคู่บอกว่าจริงเรื่องที่ลูกมาเป็นลูกมือ
คุณพ่อคุณแม่คอยช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนเนี่ย

เพราะที่ผ่านมาเด็กเขาโตมากับกิจกรรมเหล่านี้
เขาก็ใช้ทักษะที่เขา

เจ็ดสกีขี่เรือกันไปบ้าง
ของกับคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ทำให้ลูกเห็นอยู่ตลอด
ให้พวกเขาซึมซับสิ่งเหล่านี้จากการดูสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทำ
คือการเป็นตัวอย่างเนี่ยมันมีค่ามากกว่าคำสอนเป็นไหนอีกนะพี่แจ๊คเชอรี่นะ
ใช่ค่ะไปฟังเสียงพ่อเปิ้ลกับแม่จูนกันหน่อยค่ะ
เรามานั่งสอนสอนเด็กไม่จำต้องทำให้เขาเห็นทำให้เขารู้สึกจากตัวเขาเอง
คิดดีจิตใจดีเพราะฉะนั้นทุกอย่างตรงนี้มันมันหล่อหลอมเด็กได้

ทำทอดมัน ตักข้าวผัด อ่าแล้วอะไร
แล้วเป็นไงบ้างช่วยทำอาหารไปแจกรู้สึกยังไง
ทานให้อิ่มแล้วขอให้สู้ๆแล้วก็ขอให้โควิดหายเ
ร็ว ตบมือให้เลย
เป็นเรื่องที่เขาเห็นเป็นเรื่องปกติเพราะเขาทำอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะเออน่ารักมากนะคะอีกบ้านหนึ่งก็น่ารักไม่แพ้กันค่ะ
ครอบครัวพ่อเวย์กับคุณแม่นานา
บ้านนี้นี่เหนียวไก่เหนียวไก่ ทำข้าวเหนียวไก่ทอดร้อนเลยค่ะ
เอาไปแจกพี่ในชุมชนย่านเอกมัยทองหล่อ
รวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์เนาะ
แล้วก็แฝดเนี่ยบีน่าบลุ๊กลินขยันขันแข็งมากค่ะ
ร่วมแรงร่วมใจกับมามิแดดดี้ค่ะ
มือเป็นระวิงเลยค่ะใครเห็นก็อดเอ็นดูไม่ได้
ริงๆจ้า แล้วก็ตอนนี้เราจะไป เอาไก่ทอดไป ไปโรงพยาบาลวชิระนะคะ โอเคอะปิดฝาด้วย
แม่
ใช่นะคะเช่นเดียวกับบ้านหลังนี้นะคะ

ยังชีพไปแจกกับพี่น้องที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิดคุณผู้ชม

ลูกสาวตัวน้อยน้องมะลินี่ไง
ริงนะคะรวมไปถึงพี่ชายด้วยนะคะขยันขันแข็งมากจริง
ต้องบอกว่าต้องตบมือให้หนูน้องนะคะรวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่
อย่างที่พลอยบอกไปเนี่ยค่ะทุกคนในครอบครัวเนี่ยเขาเริ่มสอนให้ลูกรู้จักแบ่งปันเพื่อคนอื่น
แม้ว่าอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กนะคะแต่เชื่อว่ามันจะเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่นะคะ
แล้วก็เป็นการฝึกฝนนะคะให้เด็กรู้จักการเขาเรียกอะไรทำเพื่อสังคม
ใช่ สุดยอด ปรบมือให้เลย ค่ะ ใช่เป็นตัวอย่าง ที่สุดแหละ จากความน่า